บอกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่อิรุงตุงนัง
จำได้ไหมคุณผู้ชมสามีเด็กของเธอ
จู่ก็ทิ้งเฉยเลยจู่ก็เทเฉยเลยนะคะ
แล้วก็ไปทำพิธีมั่นหมายกับหญิงสาวคนใหม่ด้วย
คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องช้ำข้ามปีของพี่เจี๊ยบเบนจพรวัยสี่สิบแปดปี
กับสามีรุ่นลูกที่บอกว่ารุ่นลูกเนี่ยนะพี่อายุเขาห่างกันถึงยี่สิบเจ็ดปี
จนครอบครัวเนี่ยพังไม่เป็นท่าล่าสุดค่ะพี่เจี๊ยบเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าในบ่ายของวันนี้เนี่ยเธอจะเดินทางไปที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพร
เพื่อไปยื่นฟ้องอดีตสามีและหญิงสาวคนใหม่ขณะที่คุณฟลุ๊กอดีตสามีได้เปิดใจผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ประจำจังหวัดชุมพรนะคะเขาบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องที่จะถูกฟ้อง
แต่ถ้ามีการมาฟ้องหย่าจริงตัวเองเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว
และขอไปชี้แจงให้รายละเอียดในชั้นศาลจะดีกว่าคือเขาไม่อยากจะโต้กันไปมา
เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่โต้กันไปมาเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่ไม่ตรงกัน
เหมือนหนังคนละม้วนนะคะส่วนตัวเนี่ยอยากให้เรื่องจบเร็ว
เพราะว่าต่างฝ่ายจะได้ไปทำมาหากินกันต่อไปไม่อยากจะมาพูดสาวไส้ให้กากิน
เพราะมีแต่จะเสียทั้งสองฝ่ายแต่คุณผู้ชมคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาลือกันให้แซ่ดนะว่า
คุณฟลุ๊กเนี่ยพาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วคุณฟุ๊กเนี่ยออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริง
กับหญิงสาวคนที่เคยตกเป็นข่าวว่าไปขอเขามั่นหมายแล้วไปเทเขาเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ไม่มีมูลค่ะ ไม่มีมูลเหรอ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้คือก็ไม่รู้สินะ
ถ้าเกิดทำจริงจะยอมรับเหรอถ้าเป็นเราเราจะยอมรับเหรอ มีกล้องวงจรปิดไหม
อันนี้ต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงแต่ว่ามีคนเขาลือออกมาแบบนั้นในจังหวัดชุมพรนะคะ
คุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึง
ส่วนบรรยากาศการขึ้นศาลของพี่เจี๊ยบเบนจพรในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราได้ติดตามกันได้อัปเดตกันในช่วงเย็นของวันนี้ในบันเทิงไทยรัฐนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เจี๊ยบสักหน่อยค่ะ

พี่ก็เห็นวันนี้พี่มาผมก็อยู่คนเดียวครับ
ครับ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันกับฝ่ายผู้หญิงทางนู้นเลยครับ
ถ้าเขาฟ้องเนี่ยเราก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับ
ในเมื่อเขาต้องการจะหย่าเราก็หย่าให้
ถ้าว่าเป็นกรณีอื่นหลังจากเรื่องฟ้องหย่าก็

ไม่รู้จะพูดยังไงเจ็บมามากพอแล้วฮะ
เดี๋ยวค่อยชี้แจงที่ชั้นศาลทีเดียวก็ได้ครับ
อยากให้เรื่องมันจบได้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานครับ

คุณฟลุ๊กก็บอกเจ็บ

คือต่างฝ่ายต่างเจ็บแต่ดิฉันว่าอีกหนึ่งคนที่เจ็บ

ของคุณฟลุ๊กที่มีข่าวว่า

คือผู้หญิงเมื่อโดนกระทำเจอเรื่องแบบนี้

อันนี้พี่เจี๊ยบเองก็บอกนะว่าทุกวันนี้เนี่ย
พี่เองก็เหมือนตายทั้งเป็นมันเจ็บมาก

อันนี้คือสิ่งที่พี่เจี๊ยบให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐ

แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยบรรยากาศการขึ้นศาลจะเป็นอย่างไร

เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้การที่ไม่ตรงกัน คุณเจี๊ยบเองบอกว่ายังไม่เลิกยังอยู่กินกันแบบสามีภรรยาส่วนคุณฟุกเองเนี่ยบอกว่าเลิกกันไปแล้วเลิกกันไปตั้ง สามสี่ เดือนก่อนที่จะมาเจอ ค่ะ